พาพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยไปคนละยำไหม

ขอยำเล็บมือนางก็แล้วกัน
ร้านยำที่อุทัยธานีนี่ฮะ ครับ
ทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกหอยแครง
แครอทด้วย โอ้โหชอบใช่ไหมพี่ปุ้ย นี่แล้วนี่คือเคล็ดลับของร้านเขาเขาก็จะฝานฝานข้าวโพดลงไปด้วย ใส่น้ำยำลงไปทีเด็ดของร้านเขาล่ะ ร้านเปรี้ยวปากยำแซ่บครับอยู่ข้างเซเว่นอีเลฟเว่นตลาดท่ารถบขสอุทัยธานี อา โอ้โฮ อุ๊ยมะม่วงสับด้วยอะ ใช่ ข้าวโพดอ่า ค่ะ เออ
เจ้าของเนี่ยเขาชื่อพี่ออยเขาบอกเปิดร้านนี้เพราะว่าพี่ออยก็ชอบกินยำเหมือนกัน
ชอบเมนูยำอยู่แล้วก็เลยคิดสูตรน้ำยำสุดกลมกล่อมราคาเริ่มต้นหกสิบบาท
แต่ร้านนี้โอ้ถ้าจะเอาแบบจัดเต็มเลยนะห้าร้อยบาทครับ

เออใส่มันทุกวัตถุดิบที่มีเลยเมนูยำนี่สารพัดให้ลูกค้าได้เลือกกัน
ยำรวมมิตรก็มียำคอหมูย่างก็มียำเล็บมือนางยำมาม่าหรือส้มตำต่างๆพี่ออยเขาก็ทำได้
เด็ดสุดที่ลูกค้ามาสั่งแล้วติดใจคือยำรวมทะเล
ฮะ โอ้โห หอยแคลงตัวใหญ่มากหอยนางรม ตัวใหญ่มาก หอยนางรม
กุ้งสดหมึกสายปูม้าใส่มันให้หมดนี่หอมแดงก็มีด้วยนะ
ลูกค้าบอกเสียงเดียวกันเลยว่ามาร้านนี้ต้องคนละยำจริง
ครับ เพราะมันอร่อยทุกยำไงฮะ
น้ำยำเนี่ยเด็ดรสชาติจัดจ้านมากเคล็ดลับอีกอย่างของที่นี่
อย่างที่บอกไปคือฝานข้าวโพดลงไปด้วยฮะเพิ่มความหวานแบบธรรมชาติ
ส่วนวัตถุดิบไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องความสดสั่งตรงมาจากมหาชัยฮะ

ไส้กรอกก็มีปูอัดก็มีนะฮะร้านนี้
แต่ร้านนี้เปิดแหม่เย็นหน่อยสี่โมงเย็นนะ
แต่ขายเรื่อยนะไม่หมดไม่ปิดร้านครับ
ไม่หมดก็ขายต่อไปมีปีกไก่ย่างด้วย

ใกล้ปุ้ยนะสบายเลยปุ้ยมีอะไรกินกับน้ำองุ่นเน่าปุ้ยแล้ว
จริงเหรอคะ องุ่นหมักองุ่น